หลังจากที่มีกระแสข่าวในแวดวงการเมืองพม่านะครับ
ที่จะขับช่วยมารอดีตหัวหน้าพัก

ว่าต้องรอการตัดสินใจของสมาชิกพัก
โดยในวันนี้ช่วยมารพร้อมกับสมาชิกระดับสูง
ของพรรคสหสามัคคีและการพัฒนาหรือว่า
ต่อสื่อมวลชนโดยย้ำนะครับว่ากระแสข่าว
ที่จะต้องผ่านการตัดสินใจในการประชุมของพักก่อน
โดยเมื่อปีที่แล้วก่อนการเลือกตั้งทั่วไปเพียง สาม เดือน
โดยมีคนใกล้ชิดของพลเอกเต็งเส่งอดีตประธานธิบดีพม่า
เข้ามามีบทบาทในการบริหารพักแทน
โดยหลายฝ่ายมองว่าการสั่งปลดเขาออกจากการเป็นหัวหน้าพัก
รวมถึงกระแสข่าวล่าสุดที่จะขับเขาออกจากพัก
มีสาเหตุมาจากการที่ในระยะหลัง
มามีความสนิทสนมกับนางองซานซูจีมากเกินไป
ขณะที่บางฝ่ายก็มองว่านี่อาจจะเป็นบทสรุปของความขัดแย้ง

ที่มีกระแสความไม่พอใจกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เมื่อครั้งพลเอกเต็งเส่งเป็นประธานาธิบดี
และช่วยมานดำรงตำแหน่งประธานสภาครับ